ดูเหตุการณ์นี้กันบ้างนะคะตำรวจที่ชนบุรีเข้าจับกลุ่มแก๊งขโมยลิงค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นผัวที่ขับรถกระบะเนี่ยไหวตัวทัน
ก็เลยขับรถหนีไปแล้วทิ้งเมียไว้ให้อยู่กับตำรวจ
สารภาพบอกว่าในทุนเนี่ยจ้างวันละห้าร้อยนะคะ
ที่เขาอาจจะนำลิงไปเป็นยาชูกำลังอะไรแบบนี้นะคะตามความเชื่อ
ซึ่งตำรวจสพแสนศุกร์เทศบาลตำบลเหมืองเนี่ยเขาไปซุ่มดูพฤติกรรมเนี่ยค่ะ
ไปดูพฤติกรรมแก๊งขโมยลิงที่วัดป่าสันติพักษ์ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
เพราะชาวบ้านเขาแจ้งว่าเนี่ยมันมีรถกระบะต้องสงสัยคันนี้นำกรงมาแล้วมาจับลิงค่ะ
บริเวณข้างวัดแล้วก็ได้ซุ่มถ่ายวีดีโอเอาไว้
จากนั้นตำรวจเลยเข้าไปแสดงตัวจับกลุ่มรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีน้ำเงินปิดท้ายทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายวิรยุทธ์สำราญเกตค่ะแต่ตัวนายวิรยุทธ์เนี่ยไหวตัวทันขับกระบะหนีไป
พุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่เทศบาลจนเสียหายด้วยเนี่ยนะคะแล้วทิ้งให้นางสาวจิตรานิยมอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวจังหวัดฉะเชิงเซาคนนี้ภรรยาเขาเองเนี่ยค่ะ
ทิ้งไว้ให้เจอกับตำรวจแทนให้คุยกับตำรวจแทน ใช่ค่ะ ให้เคลียร์กับตำรวจแทน
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปที่สภแสนศุกร์ นางสาวจิตราก็เล่าว่าตัวเองและสามีเนี่ยได้รับว่าจ้างจากนายทุนคนหนึ่ง
ให้ออกมาจับลิงที่เขาสามมุกกับที่วัดแห่งนี้วัดวัดสันติพักษ์นะคะ
ค่าแรงได้คนละห้าร้อยบาทต่อวัน เขาเล่าว่าไม่ได้ครั้งแรกนะ
ออกมาจับเกือบทุกวันเลยอ่าบางวันได้ลิงสามสี่ตัวบางวันก็ไม่ได้อ่า
มารับลิงเหล่านี้ไปอีกทอดนึงไม่ทราบเหมือนกันว่าเอาลิงไปขายที่ไหน
ด้านนายนิคมรักกุศลเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนเหมืองบอกว่า
ชาวบ้านบอกว่ามีคนมาขโมยลิงใช้รถ สามถึงสี่ คัน
ทำให้ตามรถคันที่ก่อเหตุไม่ทันก็คาดว่าสงสัยแก๊งเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเตรียมตรวจสอบว่ารถทั้งสองคันที่มาจับลิงเนี่ยเป็นขบวนการค้าลิงส่งออกไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่
ทราบมาว่าที่นั่นก็มีขบวนการใหญ่มีในทุนจากจีนมารับซื้ออีกทอด
นำไปเปิบพิษดารกินสมองลิงสดก็มีนะคะ
บางก็บางคนก็นำลิงไปทำการทดลองในห้องแล็บต่างด้วยค่ะ
เนี่ยก็เลยกลายเป็นขบวนการค้าลิงนะคะ ค่ะอ๋อจับให้ได้ก็ดีนะ สงสารลิงนะคะ กรณีนี้นะคะ อืม ค่ะ